คือตอนนี้นะฮะคุณม้าออนนภานะครับ
ก็จะไม่ได้ทำหน้าที่พิธีกรในรายการข่าวใส่ไข่แล้วนะครับ
ก็เลยแจ้งให้ทราบตอนนี้ นะครับ